ส่วนพูดถึงสัตว์เลี้ยงแล้วเนี่ยนะคะ
มีสัตว์เลี้ยงตัวหนึ่งที่เรียกได้ว่า
น่าจะเป็นของดีของเจ้าของคนนี้เลยคุณผู้ชม
เพราะมันช่างแสนรู้เหลือเกิน
ช่วยเจ้าของร้านเปิดร้านค้าได้ด้วยอะเฮ้ยทำยังไงไปดู
ว่าเจ้าโชคอนันต์ นี่มันกำลังคาบ ผ้าใบผ้าใบไปทำไมอะ ไปที่แผงขายของ นะคะเพื่อที่จะไปช่วยเจ้าของร้านเปิดร้าน เนี่ยเนี่ยเนี่ยู เนี่ยดูดิไม่ได้เดินมามือเปล่าๆนะไม่ได้เดินวิ่ง มาแบบ ธรรมดา ไม่ได้ เดินปากเปล่าด้วย คาบ ครับ อา ค่ะ โอ้ น่าเอ็นด ไม่ ได้เดินปากเปล่า ค่ะ ค่ะ

ผ้าใบดู ปรากฏว่าเฮ้ยมันก็คาบมาแล้วมันก็ตามพี่เขาไปถึงร้านค้าเลย นะคะ โอ้วันไหนนะถ้าเกิดไม่ยอมให้คาบเนี่ยไม่พอใจนะ เออ ตาม ต้อยต้อยต้อยอย่างเงี้ย
โมโห ใช่จะต้องมาเห่ามาตะกุยตะกายแบบเอ้ยเอามาเอามาอยากคาบอยากคาบจริงแล้วก็ไม่ใช่แค่ผ้าใบที่จะไปตั้งร้านเท่านั้นนะคุณผู้ชม อยากจะช่วย
ยังมีพวกคาบถุงคาบสิ่งของต่างด้วย

คนแถวนั้นเห็นแล้วแบบชื่นอกชื่นใจแล้วก็ชื่นชมในความน่ารักของมัน

มันเป็นด้วยสัญชาติยานด้วยความน่ารักของมันเองล้วน

ใครที่อยากจะไปชื่นชมนะพี่เขาขายพวกเครื่องจักษานอยู่นะคะ
อยู่ที่ตลาดสดเทศบาลเมืองยะโสธรจังหวัดยะโสธร
เออดูสิน่าเอ็นดูเนอะ

เฉพาะของดีของพี่เขาเลยต้องรักและห่วงแหนมากเลยนะ
แต่มันแสนรู้มากเลยนะมันคาบผ้าใบได้ตั้งแต่สี่ขวบใช่ไหม
คุณชนะตอนรองเท้าผ้าใบนั้นกี่ขวบ?
ตอนที่คาบรองเท้าผ้าใบประมาณสักสองสาม
ไม่ตอนหัดใส่รองเท้าผ้าใบ
ยังไม่ได้มีใครบอกคุณเลยว่าคาบ
ก็ผมจินตนาการเอาตอนเด็กผมคาบรองเท้าหรือเปล่า

ลองไปย้อนรำลึกดูนะคะ ได้ค่ะ แต่ก็คุ้นๆอยู่นะ
พูดถึงแล้วมันก็แหม คันฟัน